คุณผู้ชมข่าวนี้พาไปจกลาบจกก้อยจกซอยจู้กันนะคะ
นำบักสิงโตนำโศกไปเลย

งานนี้นะคะโชว์ไกลถึงสหรัฐอเมริกาแล้วแฟนคลับเยอะมาก
มีทั้งคนไทยชาวลาวชาวมงค์ด้วยนะ

จริงมาร่วมเฮกันเยอะมากมีช็อตประทับใจเพียบเลยค่ะ
แถมครั้งนี้นะคะหนุ่มกันยังได้เจอพี่ชายสุดที่เลิฟ

ใช่ไอสิงโตนี่แหละค่ะเคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยค่ะ

ซึ่งบักสิงโตไอ้สิงโตเนี่ยค่ะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ
แถมยังอวดเมนูเด็ดซอยจกซอยจุเลยค่ะ

มันก็มีไทยทาวน์เนอะ จริงแล้วเนื้อที่นู่นอร่อยมากอุ้ยจกเข้าไปอย่างเงี้ย
โตอยู่อาหาร อีสานเพียบเลย แต่จะได้กินหรือเปล่ายังไง ไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ค่ะ เลิศ อ่า มาดูเราเยอะขนาด

ก็เป็นพี่ชายของเราที่ได้ทำงานด้วยกันมาเนอะ
เมื่อวานนี้แกก็มากอดให้กำลังใจก่อนขึ้นนะครับ

แต่เมื่อวานนี้แกก็ขึ้นไปบนรถแกนะ

โอ้โหของกินเต็มไปหมดส้มตำนะครับ
มีเบอร์เกอร์มีไก่ย่างมากมาย
ดีใจครับอบอุ่นมากๆที่ได้มาทำงานนี้ด้วยกันนะครับ

นะคะก็ทั้งสิงโตนำโชคนะคะ

ก็ฝากแบบว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ